มาดูเรื่องของอุบัติเหตุนี้กันก่อนนะฮะ
คือผู้ชายคนหนึ่งกลับจากงานเลี้ยงสังสรรค์
แล้วก็ขับรถฝ่าด่านตำรวจนะฮะ
ไม่ยอมให้ตำรวจตรวจปริมาณแอลกอฮอล์
สุดท้ายหลังจากฝ่าด่านตำรวจแล้ว
เขาไปพุ่งชนคนคุณ พุ่งชนคนจนเสียชีวิตสามศพ คุณผู้ชมฮะ ค่ะ โอ้

สังสรรค์มาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมามาแน่นอนฮะ
ฝ่าด่านจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สลดตรงนี้นะครับ
นี่ฮะคนงานทำสายไฟที่ถูกรถยนต์พุ่งชน
ร่างกระจัดกระจายเกลื่อนถนนฮะ

และบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะครับ

ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าสนามยิงปืน
หนองกระจงที่ตำบลสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
หมายเลขทะเบียนกไก่พพสามเจ็ดสองห้า อายุทยา

คนขับคือนายฤทธิรงมีโชคสมอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้สอบถามทางตำรวจสพสัตหีบ
ก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกแบบนี้
บอกว่าคนขับรถยนต์คันที่ขับมาประสบเหตุเนี่ยนะฮะ
ขับฝ่าด่านตรวจมาตั้งแต่ถนนสุขุมวิทย์บริเวณกมสอง
ซึ่งคนขับมีลักษณะมึนเมา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามตั้งด่านอยู่แล้วนะฮะ
พยายามจะเรียกให้ชิดขวาชิดขวามาเพื่อจะตรวจนะฮะ
ปรากฏว่าเขาขับฝ่าด่านไปเลยคุณ

เขาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกระโดดหลบรถคันนี้เลย

พอคนนี้ขับฝ่าด่านไปแล้วได้ร้อยเมตร
ลงจากรถมาทำอะไรรู้ไหมคุณ
ชูนิ้วกลางให้กับตำรวจ

จากนั้นก็ซิ่งไปอย่างรวดเร็ว
จนกระทั่งมาประสบอุบัติเหตุชนคนเสียชีวิตสามรายตรงนี้แหละฮะ ให้หมอให้หมอก็ตรวจเลือด เพราะว่า แล้วก็เรียกเรียกให้ตรวจเรียกให้ที่ข้างซ้ายจะตรวจเป่าแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ยอมแล้วก็ขับรถพุ่งออกจากด่านจะชนตำรวจ
โอ้โหเนี่ยตำรวจบอกว่าเรียกตรวจก็ไม่ยอมจอดนะฮะ

ก็ยังลงมาชูนิ้วกลาง
ตำรวจเกือบจะทำท่าให้ดูแล้วเมื่อกี้นะฮะ
ขณะที่หนึ่งในคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
บอกว่าพวกเขารวมหกคนกำลังขุดวางท่อใต้ดิน

ระหว่างนั้นได้ยินเสียงคล้ายรถชนที่กั้นถนน
พอหันไปดูอ้าวรถมันพุ่งตรงมาที่กลุ่มคนงานเลย
ทุกคนถูกชนกวาดเรียบกระจัดกระจายเต็มพื้นถนน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจประสานแพทย์

เพราะเชื่อว่าเมาแล้วขับแน่นอนนะครับ
แล้วก็ต้องดูว่าอาการบาดเจ็บหายดีเมื่อไหร่
ข้อหานักนะฮะขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายถึงสามชีวิตเลยนะฮะ